สำหรับผู้แข่งขันนักช็อปของเราวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมต้องตั้งวงรอเลย
ไม่ได้จะชวนเล่นไพ่หรือว่าอะไรนะคะ
เขาคนนี้ค่ะเป็นพระเอกลิเกที่เรียกได้ว่าแค่เปิดปากมาเท่านั้นร้องแค่นิดเดียวเข่งสั่นกึกกึกกึกกึกกึกกึกกึกกึกกึก
จะเป็นใครได้ล่ะคะนอกจากพี่เอชยามิชัย
คุณครับ คุณครับ อะไรฮะ
ขนติดวิกอยู่ข้างหน้าเลย สวัสดี สวัสดีครับน้องเป๊กกี้ สวัสดีพี่ ค่ะ

พี่พี่ข้ามจากเวลาของพี่มาหาเวลาของเป๊กได้ไงเนี่ย
โอ้พี่ต้องมาอยู่แล้วเป็นรายการดีอีกรายการหนึ่งพี่ต้องมา

พี่เหรอ เออพี่ต้องเก่งสิถ้าพี่ไม่เก่งพี่ไม่มาหรอกรายการนี้ อือหือ

พี่เวลาไปซื้อของเข้าบ้านใครเป็นคนซื้อ

ไม่จริงหรอกคุณเอ

รอบลิเกของลิเกกับพี่

จริงแล้วจะดูเนี่ยก็คือจะดูตอนที่มันข้างล่างเลยสรุปยอดออกมา
วงการเพลงตอนนี้มันมีเพลงอะไรใหม่ๆมั้งอะพี่
เพลงที่เขากำลังฮิตแล้วก็เป็นที่นิยมกันแบบเพลงใหม่ๆ

โอ้ยถามพี่ดิเรื่องเพลงอะ
ฉันมั่นใจว่าจะต้องเป็นเพลงฉันพี่เอ๋ต้องรู้ว่าเพลงนี้ อะไรฮะ ก็ พี่รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้เพลงที่เขากำลังฮิตกันเพลงที่เป็นศิล เฮ้ย คุยกับใคร
กำลังฮิตกำลังฮิตกำลังฮิตออกเพลงมาแล้วกำลังฮิต อ่า เพลงนี้เลย ฝนตกพรำพรำที่ลำนาราย
คืนนั้นน้องจำได้ไหม
น้องตกใจเสียงฟ้าร้อง

อีกเพลงนึงอะอีกอีกศิลปินอีกอีกเพลงนึงอะอะอะอะอะ เออ อ๋อ

น้องโผ ผวา
พี่อาแขนโอบกอดน้อง

สาธุขอให้ขโมยขึ้นบ้านพี่สี่รอบค่ะ
พี่ ไม่ได้เพลงของพี่สิ
ชี้นิ้วจนนิ้วจะทิ่มตาอยู่แล้ว

ขอจองทั้งตัวและใจยกให้ไปเลยทั้งหมด
หุ่นเธอน่ะโดนโดนอยากตะโกนว่าชอบนะ
ขอจองทั้งตัวและใจยกให้ไปเลยทุกสิ่ง
สบตากันปริ้งปริ้งขอเป็น หญิงของ เธอ นะ ฝนตก พรำ พรำ
ขอจองทั้งตัวและ ใจ ยกให้ไปเลยทั้งหมด คืน นั้นน้องจำได้ไหม
คุณเจอนั้นโดน โดนอยากตะโกนว่า ชอบี นะ น้อง ตกใจ เส ย
ข้าเจ้าทั้งตัวทั้งใจและไปเที่ยวที่ลำนาลา

โดนแล้ว ไง มัน โดนโดนไปที่ฝนพรำที่ลำนาลาย นี่

ขอบคุณมากนะคะแม่ที่ยังมีแรงปรบมือให้ ค่ะ คุณแม่แล้วใคร

สะเดา ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนทำไมเขายัง
ทำไมฮะ ทำไมเขามี
เขาเป็นผู้ช่วยเขาเป็นผู้ช่วยพิเศษ
ครับผม อันนี้ผู้ช่วยพิเศษ ยกป้ายมากเลย

ของพี่ไม่มีพี่เป็นเป็นผู้แข่งเข้าแข่งขัน

ผมก็ตั้งใจไว้เลยนะว่าจะต้องมีป้ายติด
เห็นทุกคนเข้ามาเนี่ยเราชอบคิดเองไง

พี่คะพี่เป็นผู้เข้าแข่งขันคนแรกเลย

เอ่อพี่เอคะ ทำไมชีวิตพี่ต้องการความโดดเด่นสูงขนาดนี้คะพี่ ดีไหม
ไม่ได้นี่เขายังมีเลย ผมว่าคุณคุณเป็นพระเอกลิเกดีแล้วอย่ามาแย่งอาชีพผมเลยดีกว่ามั้งฮะ
เอ้าก็ของพี่ตีนี่คุณผู้ช่วยอันนี้คนแข่งขัน ครับ

นี่เขาส่งอะไรมาก็

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ

แบบว่าหูแบบเห็นแล้วแบบ

แล้วคนอื่นเนี่ยคนอื่นลองนึกดิพัก

ใครอะ ใครวะแถวอ่างทอง

ศรรามน้ำเพชร

ลิเกที่เมื่อก่อน ร้องเพลงด้วยเปล่า

กุ้งเขาอยู่นู่นเขาอยู่ชัยนาท

จริงเหรอ เดี๋ยว ใช่

ใช่อะไรใช่อะไร อ๋อใช้เมียง อ๋อ
สายตายาวสายตาสั้นนะไม่เห็นนะเต้เดี๋ยวไปใกล้ๆอย่างนี้ก็รู้แล้วรู้แล้วไงนี่ไง ใช่อะไร

ลอยกระทงหลงทางว่ะ

ระดับลิเกพันล้านอย่างคุณเอชายา
เยือนถึงรายการเราทั้งที

เพิ่มความฮาแบบจัดเต็มแน่นอน
แต่คำถามข้อแรกของคุณชายาจะเป็นอะไร
ช่วงหน้ามาดูกันต่อครับ